หลังจากที่มีข่าวแล้วก็แชร์กันเกี่ยวกับเรื่องของร่างทรงองค์จตุคามรามเทพ

เราก็พยายามตรวจสอบหาข้อมูลข้อเท็จจริงให้
คือมุมหนึ่งเนี่ยจะถูกจะผิดเรื่องของกฎหมาย

เชื่อไม่เชื่ออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แต่เราเห็นข่าวชิ้นนี้แล้วเราก็เออลองไปตรวจสอบดูหน่อยว่า
ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงเขามีการเข้าทรงประทับร่างอะไรกันยังไง
ค่ะก็เราตามมาอยู่หลายวันนะคะ
คือทางญาติของคนที่เขาเนี่ยเป็น ร่างทรงเนี่ยเขาก็ ให้ข้อมูลกับเรานะ คะว่า ใคร อยาก จะเจอเราตัวจริงเสียงเป
จริงแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ร่างทรงนะเป็นเหมือนองค์เทพจุติมาเลยอะ
ไม่ใช่แค่มาเข้าทรงไม่ใช่แค่มาเข้าทรงคือจุติมาเลย
เพราะว่าแบบโอ้โหปฏิบัติบารมีอะไรมานานสั่งสมบารมีมานาน
เป็นความต้องการขององค์เทพท่านเอง

ตอนที่องค์เทพประทับร่างแล้วอะมีเรียกหากล้องได้ด้วยไงกล้อง

ให้เห็นคนที่อยู่ข้างเออเนี่ยคนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะ อย่างนี้ไง
อันนี้เป็นคลิป ต้นทางเลยนะ ตอนที่แบบ วิพากษ์ วิจารณ์กันเยอะใครอยากจะเจอเราตัวจริง เสียงเป็นๆก
วันนั้นเราก็พยายามจะอยากจะคุยกับร่างทรงคนนี้
แต่ทางญาติเขาบอกว่าสำนักทรงเขาอยู่แถวซอยท่าอิตนนทบุรี

ตอนนี้ยังไม่อยากจะให้สัมภาษณ์ให้ข้อมูลอะไรทั้งสิ้น

คุณพลอยสจิฤทธิสินที่ไปตามเรื่องนี้อยู่

พิธีอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะนี่ฮะ
คนมาเยอะอ่า
เดี๋ยวดูหน่อยนะฮะตอนที่เขาเริ่มต้นพิธีกันนะครับ

เราจะไม่รับเงิน

หากลูกรับเงินจากผู้ใด
ขอให้ชีวิตลูกสบายขึ้น
เป็นช่วงเวลาที่หญิงสาวคนนี้

อันเชิญองค์เทพมาประทับร่าง
พอเข้าประทับร่างแล้วก็เป็นอย่างที่ท่านเห็น
ก็จะมีลักษณะสีหน้าดุดันขึ้น
น้ำเสียงก็แหบแห้ง
เข้มขึ้นมีลักษณะท่าทางอาการแบบเกรงตัวแบบเนี้ย นี่เป็นช่วงเวลาของการ
ร่ายมนต์ทำพิธีอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์จตุคามรามเทวาเพื่อชำระร้างสังขารให้บริสุทธิ์ผุดผ่องนะฮะ
จัดขึ้นที่สำนักของเขานะครับแถวซอยท่าอิดนนทบุรีนะครับ
คุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปดูพิธีนี้มานะครับ
มาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะฮะพิธีก็มีจนถึงช่วงค่ำเนี่ยนะฮะ
ก็ลูกศิษย์ลูกหาที่เลื่อมสายศรัทธาก็มาจัดเตรียมสถานที่มีวงดนตรีปี่พาดนะฮะ
มีการปูพรมแดงเพื่อรับองค์เทพตามเลิกยามที่กำหนดเอาไว้
พอร่างสังขารองค์เทพลงมายังบริเวณจัดพิธีก็มีการตรวจตราดูเรื่องของโอ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งบอกว่านี่คือน้ำมนต์ที่องค์เทพเดินทางพาร่างสังขารไปแสวงบุญตามที่ต่างๆมากว่าสองร้อยแห่งยาวนานกว่าสิบห้าปี
จากนั้นก็สวดทำพิธีก่อนจะประพรมน้ำมนต์ในโอ่งแล้วก็แจกจ่ายให้กับผู้ที่มาร่วมงานนะฮะ
นี่ฮะ องค์เทพนี่ ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะ อ่า อืมค่ะ
บอกว่าวันนี้เป็นวันสำคัญนะครับเป็นวันสำคัญเนื่องจากย่างเข้าสิบห้าปีเต็มแล้ว
ที่ท่านพ่อจตุคามรามเทวาพามาแสวงบุญพาร่างสังขารไปอันเชิญน้ำ
อันศักดิ์สิทธิ์อายุพันปีในยุคอนาจักรศรีวิชัย
และอาณาจักรขอมสมัยนครธม พระเจ้า ชัยวรมันที่เจ็ด
รวมถึงวัดสำคัญต่างในประเทศไทยกว่า สองร้อย แห่ง
คือองค์จตุคามรามเทวาหรือว่าจตุคามรามเทพเนี่ยก็พาเข้าไป
พาไปแสวงบุญนะ แล้วก็ ขอพลังบารมีจากทุกที่เพื่ออาบน้ำนี้ให้กับร่างสังขาร
ก็คัดเลือกผู้ที่จะร่วมสร้างบารมีมาทั้งหมดเก้าคนมาอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้ด้วย
จุดประสงค์ของการอาบน้ำก็คือเพื่อชำระล้างร่างกายให้บริสุทธิ์ผุดพอง
พร้อมทำภารกิจอันสำคัญในการบุรณวัดและพระพุทธศาสนาให้คงอยู่
โดยน้ำบ่ออันศักดิ์สิทธิ์นี้มีมากกว่าพันปีแล้ว
จะให้พรามให้กษัตริย์ใช้อาบชำระล้างตัวก่อนเข้าพิธีการต่าง
ตามความเชื่อที่สืบต่อกันมาช้านาน
อันนี้เขาให้เหมือนกับพูดคุยบอกเล่ากับเราไม่ได้ให้สัมภาษณ์ ผ่านไมค์อะไรพวกนี้
บอกว่าเพราะองค์เทพก็ต้องการที่จะรู้จักเทคโนโลยี
จะได้โปรดมนุษย์ให้ได้มากที่สุด
แต่ทีมข่าวของเราคุยกับลูกศิษย์นะคะที่เขามีความเชื่อ
เขาก็เป็นนักธุรกิจประกอบอาชีพส่วนตัวนี่แหละ
เขาเป็นหนึ่งในลูกศิษย์นะที่ไปเข้าร่วมพิธี
เขาก็บอกกับเราว่าพิธีนี้เนี่ยเป็นความเชื่อ

ไม่ได้ผิดแปลกไปจากหลักพระพุทธศาสนา
เนื่องจากว่าการเกิดพิธี

ไม่ได้มีการโน้มน้าวใจบอกให้เชื่อ
ทุกคนที่มาที่นี่ก็ต้องปฏิบัติธรรม
กินเจสร้างบุญบารมี
เมื่อมีเรื่องไม่สบายใจอะไรก็มาปรึกษากัน

ไม่มีการบอกบุญหรือว่าเรียรัยขอเงินบริจาคเลย
ทุกอย่างมาจากความศรัทธาคือไม่ได้มีการร้องขอ

ส่วนตัวร่างสังขารที่มีองค์เทพมาจุติก็เชื่อว่า

หรือมีจุดที่สามารถเชื่อมสัมผัสกับองค์เทพได้
รวมถึงมีการบำเพ็ญบารมีมาเป็นสิบปี
จึงทำให้องค์เทพเลือกมาจุติที่ร่างสังขารนี้

ศิษย์เขาบอกว่าส่วนตัวก็เคยคุยเคยสัมผัสกับองค์เทพหลายครั้งนะคะ
ท่านก็เคยทำนายไทยทักเหตุการณ์เกี่ยวกับตัวเองหลายเรื่องแล้วก็จริงด้วย

ก็เลยทำให้เชื่อแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมที่นี่บ่อยๆนะคะ คนที่มาที่นี่ก็ต้องปฏิบัติหนึ่งก็อาจจะแบบว่าเป็นศิษย์ที่นั่นหน่อยก็ต้องกินเจ อย่างน้อยเป็นเดือนแล้วก็มาชำระแล้วก็สร้างบุญสร้างบารมีด้วยกันส่วน
ที่เขาอาจจะมีองค์อาจจะเป็นมีคลื่นหรือมีอะไรที่สัมผัสกับสิ่งที่เขาเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ต่อตัวเองที่เกิดขึ้นมาได้เขาอาจจะแบบว่ารับสื่อแล้วก็อาจจะพูด ในสิ่งที่เขาเหนือเหมือนเหมือนคนระลึกชาติได้เหมือนคนอะไรที่หลายๆหลายๆสิ่งทั่วโลกที่ศาสนาอาจจะเกิดขึ้นมาได้
แต่ตรงนี้คือเป็นจุดของเขาเกิดขึ้นมาแล้วเขาก็มาเพื่อสร้างบารมีต่อ
เขาไม่ได้มาโน้มน้าวว่าใครว่าจะต้องมาเชื่อเขาต้องมาฟังเขาต้องอะไร
ถ้าเป็นส่วนหนึ่งที่เขาอาจจะรับองค์มีคลื่นที่สัมผัสกับสิ่งที่ความเชื่อความศรัทธาเกิดขึ้นมาได้เท่านั้นเอง อ่า
ก็อยู่กับความเชื่อเนาะนะครับ
เดี๋ยววันไหนถ้า ร่างทรงท่านอยากออกไทยรัฐนิวโชว์
เดี๋ยวเราก็จะเอาเสียงสัมภาษณ์มาให้ฟัง
ใช่ค่ะพยายามสัมภาษณ์อยู่หลายครั้งแล้วนะคะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม